พาคุณผู้ชมไปดูเหตุหัวร้อนที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะ

อุ้ยพี่ปามพี่ปามโทรให้หน่อย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
ใกล้กับสี่แยกสามกองที่อำเภอเมืองภูเก็ต
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือน้องขับรถส่งอาหารตามปกติ
ทีนี้ปรากฏว่าตรงสี่แยกสามกองเกิดไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเท่านั้นแหละ
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่มากันสี่คนอะก็เข้ามาหาเรื่องเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
แล้วก็รุมสกรรมกันทำทีเลยนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความไว้แล้วแล้วก็เอาคลิปมาโพสต์จะได้ให้ชาวเน็ตเนี่ย
ช่วยแจ้งเบาะแสการติดตามตัวผู้ชายสี่คนนี้มาดำเนินคดี
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่นะคะไปถามเจ้าของร้านที่เห็นเหตุการณ์นายประจักษ์ประเสริฐ
เขาบอกว่าตอนแรกอะเหมือนสองกลุ่มเนี่ยเขาจะคำเมนต์กันมาก่อนแล้วอะ
หนีไม่อยากมีปัญหาแต่เขาก็ตามมากระทืบครับ แล้วก็ ชุลมุนกันนานไหมพี่เมื่อวาน สักพักหนึ่งครับเพราะว่ามีปัญหากันมาจากบนถนนแล้วครับแล้วก็มาต่อกันตรงนี้ เบื้องต้น
พันธุ์ตำรวจเอกเสริมพันธ์สิริคงรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนสพเมืองภูเก็ตตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสองคนแล้วนะคะ
แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตราย

ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดค่ะ
เลยต้องให้ผู้ปกครองพามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี